เปิดปากกับภาคภูมิ

อนาคตคืออนา

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้คุยกันต่อเนื่องหน่อยนะฮะหลังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องวาระแปดปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็อย่างที่ทราบนะครับพลเอกประยุทธ์เริ่มนับวาระการเป็นนายกเนี่ยหกเมษายนสองพันห้า
ถ้าได้เป็นนายกต่อในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็เป็นได้ถึงปีหกแปด
มาสามสี่วันเชื่อว่าคงตกผลึกกันพอสมควรกับคำวินิจฉัยต่างที่ออกมานะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคงต้องคุยกันต่อหน่อยเอาไงต่อไปยังไงต่อในมุมของพักฝ่ายค้านที่เป็นผู้ยื่นคำร้องเรื่องนี้
ไปให้สารรัฐธรรมนูญช่วยวินิจฉัยตีความนะครับ วันนี้แขกรับเชิญสองท่านอยู่ที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทท่านหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยและนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว
หัวหน้าพักเพื่อไทยผู้นำฝ่ายค้าน สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีศาลท่านอ่านบ่าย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
ออกมาทางมุมตรงข้ามกับบันทึก การประชุมของกรทกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ห้าร้อยอย่างสิ้นเชิง

มันก็ทำให้เรามองว่า

มันน่าจะไม่เป็นผลตามที่เราลอง
คือผิดหวังกับผลที่ยื่นไปเพราะว่ายื่นเนี่ย ครับ

คำให้การของพยานเชี่ยวชาญ

คำปรึกษาของคณะกรรมการกฤษฎีกา

มันก็ ไปแนวทางเดียวกันหมดเลย ครับ

สารท่านไม่ได้ตอบชี้แจงทั้งหมดนะ

ที่ชี้แจงก็คือหลักตามข้อกฎหมาย

การนับเวลาแล้วก็การประกาศใช้ของ

เรื่องของการนับย้อนหลังก็เลี่ยงไป

การบังคับใช้ลำนูนในที่เรา

สามารถใช้ไปถึงย้อนหลังได้เนี่ยนะครับ

ที่หลีกเลี่ยงเยอะที่สุดคือ

เจตนารมณ์ที่เราพูดชัดเจนว่า

เรามีตัวอย่างไปเยอะมากแต่ว่าไม่มีคำพูดถึง

พูดถึงห้าร้อยแต่พูดในมุมที่

ซึ่งเป็นการประชุมหลังจากที่

พูดว่าไม่เอามาปีกว่า
ไม่เอามาเขียนไว้ในเจตนารมณ์ อืม

ใครจะยกเอาบันทึกการประชุมทั้งหมดมาเขียนเป็นเจตนารมณ์

ห้าม ดำรงตำแหน่งเกินแปดปี จะดำรงตำ ครับ

และที่สำคัญ เอาบทหลัก
ว่าสองหกสี่ไม่ได้เขียนบทเฉพาะการรองรับไว้

ไปเป็นยกเว้นใช่ไหมครับ
เรื่องเหล่านี้มันเป็นประเด็นที่เราถาม

ถือว่าไม่ครบถ้วนนะครับโดยเฉพาะประเด็นสำคัญ

แต่ทั้งหมดนี้คือพักฝ่ายค้านน้อมรับคำวินิจฉัย

เราต้องน้อมรับเพราะบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ

แม้จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ต้องยอมรับ
ในมุมของวิชาการในมุมข้อกฎหมายในมุมข้อเท็จจริง วิจารณ์ได้ครับ เราสุจริตใจ ครับ ท่านเสรีพิสุทธิ์ฮะ ผลที่ออกมาเกี่ยวกับวาระแปดปีของพลเอกประยุทธ์ ถือว่าเกินความคาด ครับ
หมายที่ท่านที่ท่านได้ได้มองหรือว่าวิเคราะห์ไว้ไหม มันต้องแบ่งเป็นสองช่วง

ก็ช่วงแรกตอนที่อภิปรายไม่วางใจคราวที่แล้ว ครับ
ผมก็บอกคุณประยุทธ์เนี่ย
จะครบแปดปีวันที่ยี่สิบสี่สิงหาแล้วนะฮะ
สิงหาหกห้านะเพราะเริ่มเป็นตั้งแต่ ยี่สิบสี่สิงหาห้าเจ็ด สี่สิงหาห้าเจ็ดใช่ไหมฮะ
แล้วนับรวมกันมาเนี่ยตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวรรคสี่
เขาให้อยู่เกินแปดปีไม่ได้

ก็ ไม่ต้องติดต่อกันก็ได้ใช่ไหม

ถ้าเป็นนายกสมัยเป็นนายกยิ่งรักยังไม่ครบแปดปี

นายกสมชายไปไม่ถึงปีเลย

แต่ถ้าเป็นติดต่อกันแปดปีถือว่าครบแล้ว

แล้วมาตราสองร้อยหกสิบสี่ก็ยังพูดว่า
ให้คณะมตรีนะฮะ ที่บริหารราชการแผ่นดินก่อนวันประกาศ

ผมไม่ยุ่งมาตราอื่นใช่ไหมครับ

ยังไงไปต่อไม่ได้แล้วล่ะ
แต่มาช่วงที่สอง ช่วงใกล้ใกล้ใกล้ใกล้วันที่อ่านนะ มันก็มีข่าวนู่นข่าวนี่
มีอะไรจะออกอย่างที่ท่านชลนานพูดนะนะครับมีไปตลอดอย่างนู้นอย่างนี้
ผมก็นั่งคิดทบทวนด้วยอย่างผมเนี่ยเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ อืม
นะ ผู้แต่งตั้งคือท่านประยุทธ์เอ้ยไม่ใช่ ท่านสุรยุทธ์จุลานนท์

ทรยศท่านไม่ได้หรอกนะ มีอะไรก็ต้องดูแล นะ อืม

ยอมรับได้แต่วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยนะ

แต่ผมรับไม่ได้แต่ไม่รู้จะทำยังไง คนละอย่างกันนะ น้อมรับแต่ขอติชม
สุจริต ถูกครับ ไม่น้อมรับเลย ไม่รับ
ไม่รับแต่ไม่รู้จะทำได้ต้องด่าไอ้เท่าสารพิษผิดนั่นแหละ เหตุนี้เพราะไอ้เท่าสารพิษจริงๆก็ไม่ต้องแล้วผมเคยอภิปรายในสภา ผมเรียกไอ้เท่าสารพิษเนี่ย ประธานชวนบอกให้ผมถอนผมก็ถอนเป็นเท่า ครับ
เจ้าเล่ห์ นะ ไม่ถอน อันนี้ถอนไหมฮะ ไม่ถอนด้วยเอาละยุ่งละ มีอะไรไป
มันระบุเอาไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูลไม่ใช่เหรอว่าคำวินิจฉัยที่ออกมาผูกพันต่อ
ผูกพันทุกองค์กรแต่ไม่ได้ผูกพันประชาชน

รับไม่รับก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเอาเป็นว่าคำวินิจฉัยเนี่ยเขามีออกมาแล้วก็มีผลในทางปฏิบัติ

คำวินิจฉัยสารรัฐมนุนเสมือนเป็นรัฐธรรมนูญ

แต่ไปอ่านดีๆไม่ได้ผูกพันประชาชนด้วยนะ ไม่มี อ่าก็

อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิในการที่จะมีความคิดเห็นส่วนตัวใช่ไหมฮะ
แต่ทีนี้ มันจะไปยังไงต่อท่าน นับจากนี้ไปเนี่ยภาคฝ่ายค้านจะเอายังไงต่อ
ที่เชิญมาคุยเนี่ยอยากจะถามว่าเอาละตอนนี้ทุกคนทราบแล้วว่าพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกต่อ ครับ
โดยโดยการรวมเนี่ยจะไปถึงปีหกแปดแต่ไม่รู้นะว่าหมดวาระสภาครั้งนี้อีกหกเดือนใช่ไหม
แล้วเลือกตั้งครั้งหน้าท่านจะได้เป็นนายกต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ถ้าได้เป็นต่อเนี่ยจะเป็นได้อีกถึงปีหกแปด ครับ
ณขณะนี้ฝ่ายค้านเอายังไงต่อ ถามว่าฝ่ายค้านเอายังไงต่อ
เรามีการประชุมพูดคุยกันไปเรียบร้อยนะครับ
หลังจากที่เราฟังคำวินิจฉัยศาล

ในแถลงการนี้เราพูดชัดนะครับถึงเหตุถึงผลถึงแนวทาง
ข้อเรียกร้องเราเนี่ย ที่ชัดที่สื่อพยายามนำเสนอคือหนึ่งเนี่ย
ตัวสารลำนูนเองเนี่ยอาจจะต้องถึงเวลาที่ต้องมาดูอะไร
รายละเอียดว่าจะต้องปฏิรูปหรือไม่
นะครับหนึ่งนะ อ่า สอง

พลเอกประยุทธ์ก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองว่า
อยู่ต่อแล้วเกิดประโยชน์กับประเทศชาติไหม

ทำให้ประเทศชาติเสียหายมากไปกว่านี้ไหม

ตัดสินใจประกาศว่าผมจะขอยุติบทบาท

แล้วก็คืนอำนาจให้ประชาชน

หรือแม้แต่ประกาศชัดๆว่า
ผมขออยู่แค่ครบวาระเท่านั้น

เรื่องที่สองเนี่ย เป็นหน้าที่โดยตรงของพวกเรา

แล้วก็ทีมร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดเนี่ย

ไม่ว่างใจไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกหรือครั้ง
อยู่ขั้นตอนกระบวนการที่เรายื่น ให้กับองค์กรตรวจสอบ
ขณะนี้เนี่ยบางส่วนยื่นไปแล้วนะครับ ครับ
เช่นเราพบว่ามีการสุ่มเสี่ยงกระทำผิดกฎหมาย

เราตรวจสอบอย่างเข้มข้น นะครับ

สิ่งที่เป็นผลสืบเนื่องจากคำวินิจฉัยนะ
มันมีข้อที่เราต้องตรวจสอบอีกเยอะ
เช่นกรณีที่เราบอกว่า

ยี่สิบสี่ สิงหาห้าเจ็ดใช่ไหมครับ

กฎหมายปปชปีห้าสิบเนี่ยปีห้าหนึ่งเนี่ยให้คุณยื่น

พอคุณมาเข้าอีกทีปี

ถ้าพ้นจากตำแหน่งแล้วเข้ามาทำงาน
เข้ามารับตำแหน่งใหม่ภายในหนึ่งเดือนสามสิบวันเนี่ยครับ
ไม่ต้องยื่นถือให้ว่าถือเป็นการยื่นครั้งแรกเป็นการยื่น

ใช่ ตรงนี้เองไงเมื่อศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า

เพราะฉะนั้นการยื่นครั้งนั้นก็ไม่ส่งผลผูกพันต่อ การยื่นใหม่
ในครั้งในปีหกสองซึ่งต้องยื่น
แม้เลขาปปชจะออกบอกว่าใช้กฎหมายใหม่นะ
วันนี้ท่านเลขาปปชให้สัมภาษณ์บอก
ก็เขาใช้กฎหมายปีหกหนึ่งไง ของพรบปปช. หกหนึ่ง

ถามว่าตั้งแต่หกหนึ่งมาประยุทธ์เคยยื่นบัญชีทรัพย์สินไหมอะ

นี่ต้องถามคณะประธานคณะกรรมธิการปปชของสภาด้วย เรื่องนี้เนี่ย

ก็เมื่อคุณไม่ได้ยื่นคุณจะยื่นต่อเอาถือว่าเป็นการยื่นแล้วได้เช่นไร

จะไปนับเมื่อยื่นเมื่อเมื่อปีห้าเจ็ด

รับตำแหน่งวันที่หกเมษาหกศูนย์คุณก็ไม่ได้ยื่นนะ

เสมือนพ้นตำแหน่งห้าเมษาหกศูนย์คุณก็ไม่ได้ยื่น

เพราะกฎหมายเก่าไม่เข้าหรือออกยื่นหมดนะ
เฉพาะปีหกหนึ่งที่ที่ภายในสามสิบวันไม่ต้องยื่น
อันนี้ต้องโยนให้ท่านประธานปปช สภาผู้แทนราษฎร

หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านบอกกับประธานคณะกรรมาธิการปปชตรงนี้เลยนะ
อาจจะต้องให้ท่านไปดูข้อ เท็จจริงแล้วก็เราก็จะเขียนคำร้อง นะครับ เดี๋ยวผม
ครับ กรรมการก็ต้องเห็นชอบด้วยกับผมนั่นแหละใช่ไหมฮะ
จะได้ตรวจสอบต่อไปว่าที่ท่านชลนานพูดเนี่ย
ประยุทธ์ไม่ได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินจริงไหมเป็นเป็นไปตามที่เลขาธิการปปชพูดไหม
ครับ นะถ้าไม่เป็นผิดผมก็เสนอนะฮะให้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
คือเรื่องนี้เนี่ย ความจริงมีคนที่เขาถามเอาไว้
หรืออย่างวันนั้นอาจารย์อาจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุลมานั่งคุยกับผมวันที่สามสิบกันยา
เดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยต้องคุยกันเพิ่มเติมอย่างละเอียดนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมานะครับ ครับ
ประเด็นนี้หน่อยนะฮะเรื่องการแสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ คุยกันต่อนะฮะคือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราไล่กันเรื่องไทม์ไลน์การเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์แล้วก็การเริ่มนับ
ปีตามที่สารรัฐธรรมนูลได้มีคำวินิจฉัย
ก็เลยคุยกันไปต่อถึงเรื่องการยื่น
แสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนะฮะ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกครั้งแรก ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะ

ต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน

ที่เป็นคันดิเดตนายกของพักพลังประชารัฐ
ก็ได้รับการเสนอชื่อเป็นคันดิเดตนายก

ตอนนั้นคณะกรรมการปปชบอกว่า
ปีหกสองนะ ไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน
เพราะว่ากฎหมายปปชที่ออกมาปีหกหนึ่งเนี่ย
บอกว่าผู้ที่เป็นรัฐมนตรีต่อเนื่อง
พ้นตำแหน่งไม่ครบ หนึ่งเดือน ไม่ เกินหนึ่งเดือนใช่ ไหมท่านไม่เกินไม่เกิน หนึ่งเดือนครับ
ไม่ต้องแสดงครับแต่ทีนี้พอเมื่อวันศุกร์
สารรัฐธรรมนูลบอกว่าพลเอกประยุทธ์เริ่มนับวาระนายกแปดปี
พร้อมกับรัฐมนูลฉบับใหม่ก็คือหกเมษาสองห้า
คำถามก็คือว่า เท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์ต้อง ยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน
ใหม่ไหม หรือว่ายังไง คุณหมอชลน่านบอกว่า
เดี๋ยวให้ท่านประธานคณะกรรมการปปชของสภา ช่วยไปตรวจสอบตรงนี้
ตกลงต้องยื่นไหมฮะหรือว่าปปชต้องไปถามไปขอ
หรือว่าพลเอกประยุทธ์ต้องไปยื่นเลยหรือยังไง
ถ้า เอาตามที่สารวินิจฉัยเป็นหลักนะ
ในความคิดส่วนตัวของผมก่อนก่อนที่จะเสนอเรื่องเข้ากรรมการมันก็ต้องยื่นแหละครับ
เพราะว่าคุณเริ่มตั้งแต่รัฐมนูลฉบับนี้ใช้บังคับ
ฉบับก่อนเนี่ยก็ไม่เกี่ยวข้องกันถูกไหมฮะก็ตัดขาดนะตัดขาดไป
ก็ต้องไปว่ากันตามนั้นอันนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะ
คุณประยุทธ์นะฮะรัฐมนตรีต่างมันก็รวมด้วยหมด
หรือแม้แต่องค์กรอิสระต่างเนี่ยใช่ไหม
อ้าวปปชกกตเขาก็บอกว่าผมก็ต้องเริ่มรับหนึ่งตรงนี้เหมือนกัน
เนี่ยนะครับประเด็นปัญหามันจะเกิดขึ้นมาเยอะแยะเลย

ว่าเฮ้ย ผมเนี่ยแทนที่จะครบเก้าปีปีหกแปดเนี่ยนะก็ไป ครบ เจ็ดเอ่อไปครบเอ่อเจ็ดศูนย์ อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะครบแปดปี อืม
แล้วสารนุนจะว่าไงอะใช่ไหมคุณวิจัยไว้อย่างนี้อยู่แล้ว
อย่างนี้ถ้าปีปีหกศูนย์ที่ผ่านมาเนี่ยแล้วพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน
ไม่ได้แสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินตรงนี้เนี่ยถือว่าถือว่ามีความผิดไหมหรือว่ายังไงหรือว่า
ถามว่าถือมีความผิดไหมเนี่ยอันนี้ต้องไปดูในรายละเอียดเพราะว่าสิ่งที่เขาปฏิบัติมาเนี่ย
เขาปฏิบัติตามกฎหมายปปช ปปชที่ออกมาเมื่อปี
หกหนึ่ง อ๋อเพราะตอนนั้นปปชเป็นคนบอกว่าไม่ต้องแสดงก็ได้
ปปชบอกว่าคุณเข้ามาลงตำแหน่ง เก้า มิถุนาหกสอง จากการได้รับแต่งตั้งมาโปรดเกล้าแต่งตั้งมาวันนั้นใช่ไหมครับ

ปกติคุณต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินตอนออกและตอนเข้า

ท่านก็บอกว่าอ๋อการออกการเข้าของคุณเนี่ยมันมีระยะห่างกันไม่เกินสามสิบวันไม่ต้องยื่น

ให้ถือเอาการยื่นครั้งแรกเมื่อช่วงปีห้าเจ็ด

การเข้าครั้งแรกเป็นตัวตั้งไว้

หรือแม้มีเจตนายื่นไปแล้ว

ปปชก็บอกว่าไม่มีกฎหมายบังคับให้เปิดเผย

ถ้าถามว่าเป็นความผิดของประยุทธ์ไหม
เรื่องพวกนี้มันก็ต้องดูเจตนานะผมว่า

มันอาจจะเป็นข้อที่เขาใช้ต่อสู้ได้ว่าเขาจะผิดไม่ผิด

ทำให้คุณเริ่มตั้งแต่หกเมษาหกศูนย์นะ

คือตอนนี้ต้องยื่นเลย ต้องกลับไปยื่น
ในมุมผมนะเพราะคุณเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมครับ

ครับ นั่นหมายว่าคุณเป็นเป็นรัฐมนตรีครั้งนี้
เพราะว่าเราเพิ่งมาทราบโดยคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูลว่าอ๋อ

คุณต้องไปยื่นตรงนั้นแหละและต้องยื่นณวันที่ห้าด้วยนะ

เมษาหกศูนย์นั่นนะคือว่าคุณพ้นไง

พูดง่ายๆคุณต้องยื่นสองวันณวันที่ห้าและวันที่หก

ถูกครับคุณจะใช้ต่อเนื่องจากปีห้าเจ็ดมาบอกว่า
พ้นวันที่ห้าวันที่หกระยะทางและระยะเวลาไม่เกินสามสิบวันไม่ได้

ต้องปฏิบัติตามกฎหมายปปชเดิม
พูดง่ายเนี่ยมุมผมเนี่ยเมื่อเริ่มต้นณวันที่หกนี่คือคุณเริ่มดำรงตำแหน่งนายกตามรัฐธรรมนูญหกสิบ

และการยื่นใหม่นี้นี่คือการเข้านะ

ก็ห้าเมษาหกศูนย์ไงฮะ วันเดียวกัน
คนละวัน เพราะ ถูก ครับ ต้องยื่นทั้งสองครั้งแล้วก็ต้องเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินต่อสาธารณชนด้วย ห้ากับหกเมษา ห้ายื่นออกหก หกยื่นเข้า ปีหกศูนย์
เพื่อจะเทียบเคียงว่าวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองห้าห้า

สองห้าหกศูนย์ มีมากมากน้อยแตกต่างกันยังไง ถูกและ ถูก
ส่วนในหกเมษายนหกสิบที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านบอกว่าให้เริ่มนับหนึ่งตรงนั้นเนี่ย

เมื่อยื่นเมื่อยื่นตรงนั้นแล้วเนี่ย
สิ่งที่จะเกิดกับปีหกสองมันถึงจะมีผล
เพราะว่าเริ่มหกศูนย์ใช่ไหมครับ
เขาตีความว่าคุณเริ่มหกศูนย์ปุ๊บเนี่ย

เอาอันเก่ามาใช้กับปีหกสองได้ไม่ต้องยื่น
แล้วไปดูอีกทีก็คือตอนพ้นจากตำแหน่งเลย
ถูกถ้าไม่ยื่นเนี่ยจะไปอ้างเมื่อปีห้าเจ็ดไม่ได้ อืม

แต่ผมสนใจที่ท่านท่านหัวหน้าเสรีพูดถึง

บทเฉพาะการรัฐมนูลเนี่ยให้สิทธิ์องค์กรต่างเนี่ย
ในการดำรงตำแหน่งเนี่ยคล้ายกับ คณะน้ำตรีอยู่หลายองค์กรนะ
มันก็จะมีผลตรงนี้อันนี้ก็ต้องไปดูในรายละเอียด
แต่ทางภาควิชาการต่างต้องไปดูนะ อืม
อย่างตุลาการสารลำนูนนี้เราเพิ่งวินิจฉัยไว้ให้ท่านอยู่ไปถึงปีหกหกเนี่ย
ถ้านับเริ่มนับใหม่เนี่ยนะครับ เริ่มนับใหม่ว่าอยู่เก้าปี

แต่เพราะเอิญว่าเงื่อนไขเนี่ยเอาอายุและจำนวนปีอันไหนถึงก่อนไปตามนั้น
คือเท่ากับว่าหลายองค์กรจะต้องไปเริ่มนับปีหกสิบพร้อมกับ รัฐธรรมนูญใหม่

ก็ที่ตีความมันก็เป็นเช่นนั้น
แต่ว่าเขาจะยื่นให้ตีความว่าเขาจะอยู่ต่อได้หรือไม่
ก็เป็นเรื่องของเขาใช่ไหมฮะแต่ถ้าเขาอยากจะอยู่ต่อเขาก็ยื่นตีความ
แล้วสารมันก็ต้องยึดหลักเนี่ยล่ะ
ใช่ไหมฮะฮะ มันผูกพันทุกองค์กร คำว่าผูกพันทุกองค์กรนี่หมายว่าเทียบเคียงได้
วินิจฉัยเนี่ยก็ยึดต้องปฏิบัติเหมือนกัน
อย่างเช่นองค์กรนี้ มีวาระกี่ปีกี่ปีก็ว่ากันไป
แต่ถ้าจะเอาไปเทียบเคียงกับวาระการเป็นนายกรวมกันไม่เกินแปดปี
ก็ต้องเริ่มนับเมื่อรัฐธรรมนูญปี หกสิบ บังคับใช้ หก เมษายน สองห้า
แต่บางบางองค์กรเนี่ยเขามีกฎหมายที่เขียนออกมารองรับและมีบทเฉพาะการที่กำหนดไว้ชัดแจ้ง

ก็ ปั่นป่วนนะ แต่ไม่ได้ปั่นป่วนเหมือนม็อบจะมาบ้านเมืองจะวุ่นวายนะ จากนี้ไป ปั่นป่วนเลย ครับ
ปั่นป่วนในวงการนี้ทั้งหมดนะต่อไปที่ อย่างปปช จะสอบทุจริตใครเอ๊ะคุณมีอำนาจไหม ใช่ไหมฮะ
หรือว่ากรกต เอ๊ะมันจริงๆแล้วมันครบเจ็ดปีแล้วเนี่ยแต่คุณจะต่อไม่ต่อได้
ผมบอกผมอยู่ต่อได้ผมยึดศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะแล้วทำไปมีอำนาจไหมอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ นะอะไรต่างๆนี้มันวุ่นวายกันไปหมดฮะ
เพราะจะไปสตาร์ทที่หกเมษาสองห้าหกศูนย์เหมือนกับตำแหน่งนายก ใช่ใช่ไหม
ปีก็นับตั้งแต่หกเมษาหกศูนย์ไปเก้าปีแล้วก็จะอยู่ต่อไปได้อีกถูกไหม อ่า ครับ
ลักษณะนี้ อืม นะแล้วมันจะเป็นยังไงฮะ มันวายไปหมด

สิ่งที่ภาคฝ่ายค้านจะจะเรียกร้องไปหนึ่งในนั้นก็คือ
อยากให้พลเอกประยุทธ์ ลาออกหลังเอเป็ก

ถ้า ถ้าพลเอกประยุทธ์พิจารณาตัวเองได้
ทุกสำนักทุกโพลนะ จะ อืม

เช่นไม่มีการเลือกตั้งมารองรับ
ยิ่งเป็นการจุดประกาย

เพราะฉะนั้นถ้าคุณแสดงความรับผิดชอบที่ดีเนี่ย

ผมขออยู่ต่อแค่นี้ทุกอย่างมันผ่อนคลาย
ถ้าเขามีความชัดเจนชัดแจ้งเนี่ยส่วนใหญ่เขาให้อภัยกัน

มองผมมองว่ามากกว่าท่านชลน่านหน่อย

เพราะว่าผมลงพื้นที่ตลอดนะฮะ
พี่น้องประชาชนเกือบเกือบทั้งหมดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่เอาคุณประยุทธ์ นะฮะเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นเลยในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ไม่ว่าคุณจะถูกเสนอชื่อในนาม
พรรคพลังประชารัฐหรือ รวมไทยสร้างชาติก็ดีคุณไม่มีทางได้กลับเข้ามาอีก
ขออนุญาตครับท่าน ผมต้องพักแป๊บเดียว เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ผมจะถามพอดีเลย แล้วเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย
จะมีพักการเมืองเสนอแคนดิเดตนายกที่มีวาระได้อีกครึ่งเทอมไหม
อืม อ้าวมันจะยังไงมันจะเป็นสูตรแบบไหนยังไง

เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ ผมสรุปอย่างนี้นะฮะ
หลังจากที่สารรัฐธรรมนุนมีคำวินิจฉัยออกมาเรื่องวาระแปดปีของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
พรรคฝ่ายค้านจากนี้ไปจะเดินหน้าในการตรวจสอบอย่างเข้มข้น
เรื่องการทำหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์รวมทั้งกรณีต่างที่เคยยื่นอภิปราย
ไม่ไว้วางใจเอาไว้ด้วย แล้วก็จะมีข้อเสนอหรือว่าเรียกร้องอะไรก็แล้วแต่
ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย ควรแสดงสปิริต
ด้วยการลาออกจากตำแหน่งเอาหลังจากประชุมเอเปกก็ได้
พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ พลเอกอ่าท่านเสรีพิสุทธิ์ฮะ
ท่านท่านมองยังไงเนี่ยหัวหน้าพักฝ่ายค้านเขาบอก
น่าจะแสดงสปีริตในการลาออก คือคุณหมอนี่เป็นความเห็นคุณหมอ
ว่าควรจะออกหลังจากประชุมเอเป็กอ่าใช่ฮะ
แต่ความเห็นของผมนะครับถ้าผมเป็นคุณประยุทธ์อืม
มาตั้งแต่ห้าเจ็ดแล้วใช่ไหมแต่ในหน่วยทหารยังขึ้น
ถ้าเป็นผมนะ จะครบ แปดปีวันที่ยี่สิบสี่สิงหาหกห้านะ ผมจะประกาศก่อนเลย ประกาศก่อนนะผมจะลาออก ครับ

ยี่สิบสี่สิงหาหกห้า คุณหมอก็ไม่ต้องเหนื่อย
ไม่ต้องไปตีความสารลำนูนสารลำนูนก็ไม่ต้องถูกเขาด่าอย่างนี้นะฮะ
บ้านเมืองก็ไม่จะไม่วุ่นวายหรอกผมหนึ่ง
ผมจะลาออก หรือมันผ่านมาเวลามันผ่านมาแล้ว

ท่านหมอชนน่านยื่นไปใช่ไหมฮะตีความไปถึงสารมนุนนะ
ผมก็อาจจะประกาศลาออกหลังจากที่ยื่น
ไม่จำเป็นต้องมาฟังสารนูลเพื่อความสงบงามในตัวผม
ถูกไหมฮะว่าผมเนี่ยเคารพกฎหมายอย่างนู้นอย่างนี้
แล้วไม่ต้องให้ใครมาขับไล่หรือไม่ต้องอะไรเพราะตอนนั้นยังไม่รู้ว่า
ตัวเองจะพ้นจะรอดไหมถูกไหมถ้าถ้าเราประกาศนะออกไปเลย
ให้มันชัดเจนแบบลูกผู้ชายนะผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย
ไม่ใช่ว่าให้เขามากลด่าอย่างนี้นะ
แล้วหลังจากนั้นมันก็จะไปถึงขั้น
เฮ้ยตอนนี้กูจะอยู่ต่อแล้วเพราะกูชนะมาแล้ว

จะไปแสดงความลูกผู้ชายตอนประชุมเอเปกนั่น

แต่สำหรับผมผมต้องเอาก่อนยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่สิงหานี่

ก็นี่เห็นไหมศาลท่านก็ยังวินิจฉัยว่า

ท่านทำผิดตรงไหนอะไรยังไงก็อยู่ตามกฎหมายทุกอย่าง
คุณรู้อยู่ในใจอยู่แล้วนะฮะว่า

ถ้าบอกตั้งเป็นตั้งแต่ปีหกศูนย์ใช่ไหม

คุณเป็นแมวเป็นหมาเป็นหมูอะไรล่ะ

อันนั้นถือว่าเป็นเป็น เริ่มต้นปีหกศูนย์ ไม่ได้หรอก

คือถามว่าเขาผิดตรงไหนเหรอ

กฎหมายที่ศาลนูลรองรับมา

แต่สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ต้องมองว่า

พี่น้องประชาชนถึง ไม่เอาเขาเลยอะ

แน่นอนมันมีเชียร์พลเอกประยุทธ์ก็มีนะ
ฝ่ายเชียร์และฝ่ายที่ไม่รับ ระบอบ

ประชาธิปไตยอันมีพระมหาทรงเป็นประมุกนะ

นี่ก็คือคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศคือไม่เอา

อันนี้แหละคือความผิดที่คุณทำ

ทั้งเชิงคุณภาพเชิงปริมาณ

สำนักไหนตรวจสอบอย่างไร
คำตอบจากประชาชนโดยตรงถามตัวต่อตัว

นี่เขาก็ตอบชัดในมุมเขาครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นความเป็นอยู่
ความทุกข์ยากความลำบากวิกฤตต่าง
ที่ออกขนาดนี้เนี่ยจับต้องได้
ความล้มเหลววิธีการบริหารงาน

เขาเลยต้องการหาอนาคตที่ดีไง
อันนี้แหละคือความผิดของพลเอกประยุทธ์

ครั้งต่อไปเนี่ยว่าจะกลับมานะ
ใครอาจจะเสนอชื่อเป็นนายกอะ
ถ้าเราจะไปดูตามระบบเลย

คือถ้าดูจากการแสดงท่าทางท่าที

คือต้องการทำงานต่อในวาระที่เหลืออยู่

ความเป็นมนุษย์ของพลเอกประวิทย์มีมากกว่า

แค่นี้ก็แตกต่างกันชัดเจนแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยพักไหนอาจจะเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
เขาบอกว่ามันปลากระป๋องหมดอายุอะ

จะเสนอแคนดิเดตนายกที่สามารถทำงานได้อีกครึ่งเทอมในสมัยหน้าถ้าได้เป็นนายก
ก็ถ้าถ้าเป็นความคิดของเขาก็จะเสนอก็เสนอไป

เราจะไป คิดแทนเขาไม่ได้
อย่างรวมรวมรวมไทยสร้างชาติ
เขาบอกอีกสองปีก็สองปีผมจะเสนอ

เขาก็เสนอได้ถูกไหมมันไม่ได้ผิดอะไร

ใช่แต่ประชาชนจะเอาไหมล่ะ

แล้วคุณจะทำสองปีคุณจะทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ

ท่านคิดว่า ผมว่า ยังไงพักฝ่ายค้านเนี่ย
เพื่อทงเพื่อไทยใครๆเนี่ยนะ ชนะแน่ นะไอ้พวกนี้ไม่ไม่มีโอกาสหรอก
แม้แต่พลังประชารัฐเลยก็แตกกันขนาดนี้ไม่มีโอกาสมาหรอก
รวมไทยสร้างชาติอ๋อเพิ่งตั้งใหม่ตั้งทีหลังผมอีกเป็นน้องผม

ไม่มีความหมายถามไปคุณพีรพันธ์ขอโทษทีนะ

กับเสรีพิสุทธิ์ไปถามประชาชนที่เอาใคร

พีรพันธ์เป็นใครแล้วมันจะได้คะแนนตรงไหน

ผมพูดเคยไม่เคยมีประเด็นอะไรเลยครับ
ผมเหลือเวลาอีก นาทีสองนาที เองนาที เดียวเอง โอ เคครับ ครับ
มาถึงขณะนี้เชื่อว่าจะมีการเลือกตั้งไหม
คณะหลอมรวมประชาชนของคุณจตุพรกับทนายนกเขาเนี่ย
บอกเขาออกมาประท้วงเนี่ยเพื่อหยุดอำนาจสามป.
เพราะเขากลัวว่าจะไม่มีการเลือกตั้ง

ผมเชื่อว่ามี ผมมั่นใจว่ามีไม่มีไม่ได้ครับ
ไม่มีประเทศเสียหายมากประชาชนรับไม่ได้
แล้วผมก็เชื่อมั่นอำนาจที่แท้จริงต้องการให้ประเทศสงบ
ถ้าไม่มีเลือกตั้งนี่คือประเทศวุ่นวาย
ผมก็เชื่อว่ามีนะครับมีคุณจะประยุทธ์
จะอยากยังไงก็อยากจะต่อให้ครบเทอมนะ
เพราะว่าเป็นแปดปีก็ยังไม่พอเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่แปดปีห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือน
เขาก็ต้องปล่อยให้ถึงที่สุดนั่นแหละจนกว่าจะมีการเลือกตั้ง
ผมว่าไม่มีการหรอกยุบสภงยุบสภาล้างเอปกเอ
ที่ใครเรียกร้องไม่มี

เพราะฉะนั้น ไปตัดสินกันอีกทีตอนเลือกตั้งแต่ ตรงนี้ ผมผม ผมอาจจะเห็นต่างอย่างท่านนิดหนึ่ง อ่าฮะ

สุดท้ายเนี่ยการเลือกตั้งก็จะเป็นคำตอบในครั้งหน้า
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณท่านเสรีพิสุทธิ์ครับขอบคุณคุณหมอชลน่านครับ ท่านผู้ชมครับเปิด ครับด้วยความขอบคุณครับ
กับภาคภูมินะฮะกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งนะครับ

ปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึง
บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง